แต่ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อมันก็ยังมีอีก
เดี๋ยวพาไปดูงานนี้เขาบอกคนตะลึงกันทั้งงานเลยจู่

ลักษณะคล้ายองค์ลงขณะที่ทำพิธีครอบครูโนราอยู่
เหตุการณ์จะเป็นยังไงตามไปดูค่ะ

หลายคนนะคะที่มีอาการแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมดู

ใช่เสียงกลองเร้ามากเลย มาแล้ว

แล้วนี่คือเขาก็มีอาการตัวตัวสั่นตัวสั่นอย่างนี้

ดูนะคะภาพนี้เป็นภาพของงานครบรอบการครอบครูโนรา
ซึ่งเขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นการถวายแก่บรรพบุรุษในครอบครัวด้วย
เขาจะถวายให้บรรพบุรุษโนรานั่นเอง
ซึ่งพิธีเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกจัดขึ้นในครอบครัวของคนที่นับถือโนราเท่านั้นด้วยนะคะ
แล้วทุกครั้งที่จะมีการท่องบทสวดที่คุณได้ยินเนี่ยคือบทสวดโนรา
ใช่แล้วก็การบันเลงดนตรีค่ะคุณ
ก็จะมีจังหวะแล้วก็เสียงร้องท่วงทำนองประมาณนี้แหละ
เป็นภาษาใต้อย่างนี้นะคะคล้ายคำโนราแล้วเหล่าคนที่เป็นลูกหลานโนรา
ก็คือผู้ที่เขาเรียกว่าบางคนมีร่างโนราอยู่ในนั้น
ก็จะถูกปลุกให้ออกมาสำแดงอิทธิฤทธิ์แบบนี้นี่
นี่อีกคนหนึ่งเห็นไหมเสื้อคนละสีกันเนี่ยคนละคนกันนะ
หรือบางคนเขาว่าไม่ก็จะถูกพรานบุญหรือบรรพบุรุษโนราเนี่ยแฝงร่าง
แล้วก็มาเข้าร่วมงานใน โรงพิธีโรงครูแบบนี้ ค่ะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคลของทางภาคใต้เขานะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
ยี่สิบแปด ยังไงขอบคุณมากๆนะคะ